แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

หนึ่งนะวันนี้พบกับเชอรี่และใบตองนะคะ

มาประเด็นข่าวแรกเลยร้อนระอุตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่ก่อนตั้งโต๊ะแถลงข่าวยันตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะสำหรับ กรณีของค่ะเออ
กรณีที่ว่าเออแอบมีคนอื่นนอกใจภรรยาทิ้งลูกทิ้งเมีย
เขาเนี่ยเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนะคะ
เขายอมรับทุกอย่างเลยว่าย เออยอมรับ อมรับผิดเลย

ส่วนภรรยาเองเนี่ยพอฟังแล้วช้ำใจหนักกว่าเดิมคุณผู้ชม
คือเขาบอกเป็นวันเกิดภรรยาด้วย
ต้องบอกเลยว่าข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณตั้มเองยอมรับผิดทุกอย่าง
แต่ยังยืนยันนะว่าไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามา
แต่ยังไงก็ตามเขาบอกว่ากลับมาความรู้สึกเขาที่มีต่อภรรยาไม่เหมือนเดิมแล้ว
คือมันมีคำพีคอันหนึ่งเขาบอกว่าความรักของเรามันจืดจางลงไปค่ะ

พูดแบบนี้คุณผู้ชมสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนที่คุณตั้มให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้ไปฟังกันเลยค่ะ
ผมผิดเองครับ ผม ผมเป็นคนทำนึกคิดทุกอย่าง
มันมีปัญหา มานานมากแล้ว
คือความรักของผมมัน
เจือจางลง เรื่องที่ผมมีคนอื่นผมมีจริงครับ

จะไม่ทิ้งคุณกับลูกเด็ดขาด
ถึงแม้ว่าเราจะต้องแยกกันอยู่ในสถานะอื่น

รักในฐานะที่เขาเป็นแม่ของลูกผม

ในฐานะที่เป็นแม่ของลูกคือความรักจืดจัง
หมดทุกอย่างแล้วอันนี้ที่คุณตั้มพูดไป

เมื่อวานนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อหนึ่งเหมือนกัน
บอกว่าเออไม่ใช่ว่าไม่รู้นะว่าตั้มมีคนอื่น

ท่องเอาไว้ว่าคำว่าลูกและอีกอย่างหนึ่ง

พยายามอดทนแล้วมีหลายเพจดังเนี่ย

บอกว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเนี่ย
มันมีภาพที่คุณตั้มเข้าไปร้องเพลง
มีการสบสายตากันกับพริตตี้สาวคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่ง กับผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็เขียนประมาณว่ามาทำงานเขามีความสุขมากเลย

พริตตี้ผู้หญิงในรูปเนี่ยเป็นใคร
กับคนที่เป็นข่าวอยู่ที่คุณตุ๊กตุ๋นสงสัย
และมั่นใจว่าใช่คนนี้แน่นอนที่คุณตั้มนอกใจด้วย
พริตตี้คนนี้ก็มีการโพสต์เอาไว้เหมือนกัน
ประมาณว่าของที่ยืมเข้ามาก็ต้องคืนเข้าไป
ความรักก็เช่นกัน ก็ต้องคืนเข้าไปนะคือมันก็มีส่อเขาแววเหมือนกันว่าความสุขที่ยืมเข้ามาก็ต้องคืนเข้าไป
ออเธอก็เล่นด้วย อาจจะใช่คนนี้เราก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน หรือจะใช่คนนี้

นั่นไงแล้วก็มีเพจแอนตี้ตั้มเกิดขึ้นมาทันทีเลย
แต่ว่าเมื่อวานนี้เราก็ได้มีการติดต่อสอบถามกันไปที่คุณตุ๊กตุ๋นด้วย
ว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะ

หลังจากที่โดนบอกว่าหมดรักผ่านสื่อทุกอย่างในวันเกิดของเธอ

แต่ว่ามันก็เคลียร์ทุกคำตอบที่สามีแถลงมา
พร้อมกับบอกด้วยว่าปัญหาชีวิตคู่มันเกิดขึ้นก่อนมีเรื่องผู้หญิงด้วย
ซึ่งก็เกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่ช่วงที่เธอท้องลูกคนที่สองเนี่ยคุณผู้ชม
ก็อาจจะทำให้เอาอกเอาใจสามีได้น้อยลงประมาณนั้นนะคะ
แล้วก็ครอบครัวก็เลยเริ่มมีปัญหา
แต่ถ้าจับมือกันแน่นพอเธอบอกปกติแล้วเวลามีปัญหา

เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคนเราจับมือกันแน่นพอ
ทุกปัญหาในชีวิตคู่หรืออะไรเนี่ยมันจะผ่านพ้นกันไปได้
แต่ถ้าเกิดว่ามือเราเริ่มหลวมแล้วมันมีอีกมือหนึ่งมาแทรกตรงกลางเนี่ย

ใช่ค่ะเธอบอกว่าพยายามประคับประคองแล้วแต่มันไปไม่ได้นะคะ
เธอเองไม่ได้จะเป็นคนทิ้งเธอบอกว่าเธอโดนทิ้งด้วยละกันนะฮะ
ส่วนที่สามีเคยขอว่าหากกลับมาทำหน้าที่พ่อ
เธอบอกว่าก็กลับมาได้เพราะเธอจะไม่กีดกันอยู่แล้ว
แต่ถ้าจะกลับมาแต่ตัวไม่ต้องมา
ให้มาหัวใจด้วยถ้ามาหัวใจด้วยไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับมานะฮะ
คือไม่หลงเหลือความรักต่อกันแล้วก็ไม่แฟร์สำหรับชีวิตของเธอเหมือนกัน
และอีกอย่างหนึ่งที่คุณตุ๊กตุ๋นเสียใจเธอบอกว่า
คุณตั้มเคยตกลงแล้วก็ให้คำมั่นสัญญากับคุณแม่ของเธอไว้
ตั้งแต่ก่อนแต่งงานว่าจะดูแลคุณตุ๊กตุ๋นให้ดีที่สุด
แต่ในวันนี้กลับมาพูดว่าไม่ได้รักเธอแล้วยังรักแค่ลูก
เขาบอกว่าจริงถ้าเกิดว่าตั้มจะกลับมาหาลูกก็ได้
ก็ได้แต่ว่าไม่เจอกันนะ
อีกอย่างหนึ่งที่คุณตุ๊กตุ๋นขอคือ
ถ้าในอนาคตถ้าคุณตั้มจะกลับมาหาลูก
อย่าเอาลูกไปเจอผู้หญิงคนใหม่เด็ดขาด
เออเดี๋ยวดิฉันขอมองในอีกมุมที่มันดีหน่อย
มองในมุมบวกแล้วกันเราลองคิดบวกดูว่า
จริงแล้วถ้าเกิดเกิดเรื่องนี้ขึ้น
มันก็ดีต่อผู้หญิงเองที่จะทำให้ตัดสินใจอะไรง่ายขึ้น
แล้วก็ออกมาเคลียร์ทุกอย่างไม่ใช่ว่าอ้ำอึ้งปกปิดกันไป

ใช่อันนี้ในอีกมุมหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ
ก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องครอบครัวแล้วกัน
ฉันคิดว่าการที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ต้องระมัดระวังด้วย

อันนี้เราส่งกำลังใจให้กับคุณตุ๊กตุ๋นแล้วกัน
รวมไปถึงคุณตั้มเองด้วยเพราะว่าเชื่อว่าหลังจากนี้
คงจะมีอีกหลายกระแสที่ถาโถมชีวิตคุณเข้ามาอย่างแน่นอน